ทีนี้มันมีเหตุการณ์ที่จังหวัดมหาศาลคามครับผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบปีเสพยาจนคลั่งครับ
อุ้มลูกแปดเดือนหนีเมียโอ้โหวุ่นสิฮะก็ต้องตามไปเพราะว่าเกรงว่าเด็กจะไม่ปลอดภัย
สุดท้ายไปเจอสภาพนี้นี่นั่งถอดเสื้ออยู่สบายใจเฉิบอยู่แบบนี้
อาการก็ยังคุ้มครั่งอยู่แล้วครับนะฮะเป็นเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษฝ่ายปกครองมหาสารคาม
พร้อมด้วยกำนันตะบนโนนแดงผู้ใหญ่บ้านนะฮะไปคุมตัวนายมนตรีมามริสาอายุสี่สิบเอ็ดปี
เสพยาบ้าแล้วคลั่งบอกว่าเนี่ยผีปอบจะมากินลูกผมนี่อ้างแบบนี้
ผีปอบจะมาเอาลูกผมไปลูกผมนอนอยู่ในเปรย์ทำยังไงอุ้มลูกอะแปดเดือนอะ
ขี่รถจักรยานยนต์หนีผีปอบ แต่ดิฉันว่าตัวเขาเองนั่นแหละน่ากลัวกว่าผีปอบ
ยิ่งกว่าผีอีกเนี่ยนะฮะบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาแม่ที่บ้านแล้วขี่ไปเจ็ดกิโลอะครับ
สุดท้ายไปเจอตัวระหว่างทางก็เอาเด็กมาก่อนเดี๋ยวเด็กจะไม่ปลอดภัย
ตัวเขาก็ยังมีสภาพเป็นแบบนี้ครับนะฮะพอนายมนตรีเห็นเจ้าหน้าที่นะ
อุ้มลูกวิ่งหนีอีกแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตามจับกลุ่มเอาไว้ได้
ที่นั่งเห็นเมื่อกี้ไหม หิวข้าวขอข้าวกินหน่อยเออบ่นหิวข้าว ขอข้าวขอน้ำหน่อยหิวข้าว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปหาของมาให้กินเอาน้ำกินไปซะจะได้ใจเย็นลง
ค่ะ เอาเสพยาหรือเปล่ามนตรีผมไม่ได้เสพยาบ้ามาก่อนเลยนะ
แต่พอไปตรวจเมื่อกี้เห็นถุงไหมยาบ้าในถุงนั่นแหละสองเม็ด
มีไฟแชคด้วยนะเอาไหนตรวจปัสสาวะกันหน่อยสีม่วงด้วยคุณผู้ชม
นะฮะทีนี้พอจับได้ปุ๊บเอาภรรยามาถามภรรยา
ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นเล่าสิทะเลาะกัน
ทะเลาะกันกับมนตรีเถียงกันเรื่องที่บ้านมีผีปอบ

ค่ะก็ทะเลาะกันเพราะตนเองบอกไม่มีไม่มี
แต่คือมนตรีเสพยาก็เลยหลอนไงหลอนว่าเห็นผีปอบ
ก็เลยคว้าเอาลูกชายขี่รถหนีไป
ตนเองเป็นห่วงก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยเนี่ยสุดท้ายก็เป็นสภาพนี้ฟังเสียงภรรยาเขาหน่อย
ลูกในอูแลนมาแล้วเราไปอุ้มลูกในอูแลนมาแล้วแล้วลงโค้งหามาแล้ว ยังย่านมัน เออก็ว่าใส่เออทั้งบิดรถมาอุ้มลูกมือเดียวมา เหลี่ยมพุ่นน่ะ ผัวไหลมาได้จังได นั่งนอกมอไซค์ แม่นที่รถน้ำมันมาน้ำมันบ่ทัน ลูกจักเดือนเนี่ย แปดเดือนจ้ะ เออนะอาจจะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะฮะเรามีซับให้อ่านแล้วนะคุณผู้ชม
เอาแม่ยายแม่ยายของคุณมนตรีบอกว่าโอ้อยากให้ตำรวจอยากให้ใคร
ครอบครองยาบ้าเสพยาบ้าแล้วก็ ขับขี่รถ
ขณะที่มีสารเสพติดในร่างกายก็โดนตำรวจจับไป
แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะบำบัดเถอะ
ไม่รู้ว่าพอปล่อยออกมาแล้วเนี่ยจะมาดำเนินอาจจะมาก่อเหตุแบบนี้กับลูกกับเมียอีกหรือเปล่านะฮะ